คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของลุงพลหน่อยค่ะนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
ก็ยังเป็นข่าวต่อเนื่องเพราะว่าในโลกโซเชียลเนี่ย
ก็ยังพูดถึงลุงพลกันเยอะมันมีประเด็นที่มีกลุ่มเฟซบุ๊คกลุ่มหนึ่งนะคะ
ใช้ภาพของลุงพลและพี่อุ๊บวิริยะนะคะพี่อุ๊บก็เลยไปด้วย
ที่มาด้วยกันเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะไปทำภาพแบบดัดแปลงภาพเอาหน้าลุงพลไปใส่ตัวคนอื่น
อะไรอย่างเงี้สลับไปมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นลักษณะหมินเม ตัดต่อ
หมินสถาบันเบื้องสูงก็เลยกลัวว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ลุงพลกับคุณอุ๊บวิริยะก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจปอทนะคะ
ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ครับนี่ลุงพลนะคะนายชัยพลวิพาป้าแตนก็ไปนะคะ
นางสมพรหลับโพ หมอปลานายเจรพันธ์เพชรขาว อ่าเห็นอยู่มาหมอปลาก็
ไปด้วยทนายกฤษดาโลหิตดีทนายโนบิก็ไป
พี่อุ๊บนี่ก็ยืนอยู่ข้างอยู่แล้วนะคะ

หมอปลาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง

นำภาพของลุงพลและคุณอุ๊บวิริยะ
ไปโพสต์ในลักษณะเป็นภาพตัดต่อ
แล้วก็มีข้อความในลักษณะหมินเมย์

มีคนเอาภาพของลุงพลเนี่ยค่ะ
แต่ใช้ชื่อและนามสกุลจริงของลุงพลเลยอืม
แล้วโพสต์ข้อความไม่เหมาะสมมาก

ตัวเลขที่คุณลุงพลให้มาก็คือ

ก็เลยต้องดำเนินการ

ในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
แล้วก็มาตรา๑๑๒

นำหน้าของลุงพลหน้าของพี่อุ๊บไปตัดต่อกับ

แล้วก็มีการเอาภาพตัดต่อไปใช้ในเว็บ

กระทำแบบนี้เข้าข่ายเป็นความผิด

และมาตราร้อยสิบสองตามประมวลกฎหมายอาญา
นะคะคือเมื่อปลายเดือนกันยายน

ประจำวันเอาไว้แล้วที่สพวานอนนิวา

ก็อยากจะให้หยุดการกระทำดังกล่าว
แต่มันยังมีมีมาเรื่อย

ลุงพลกับพี่อุ๊บไปแจ้งความ
ทีนี้ไหนก็เจอกับนักข่าว

หลังจากพบตรแถลงมาเนี่ย

ก็มีพอใจเรื่องที่ท่านยังไม่

ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะได้มี
หลักฐานต่างเข้ามาหยิบยื่น
แล้วก็สามารถที่จะโยงไป

แต่มันก็ยังไม่ได้ทำให้ตัวลุงเองพ้นข้อคอรหาใช่ไหม

ก็อยากให้ทางชุดสืบสวนนะครับ

ใกล้เคียงเพราะว่าบริเวณที่น้องหายน่ะ

มันอาจจะมีในเรื่องของการเชิญตัวลุงเองเนี่ย
เข้าเครื่องจับเท็จค่ะ ตรงนี้ลุงยังพร้อมไหมคะ
ก็ยังยินดีตลอดครับครับ เพราะยืนยันมาตลอดว่าเรื่องอะไรที่ทำให้หาคนร้ายตัวจริงได้ผมยินดีครับ
บอกว่าพร้อมถ้าต้องเข้าเครื่องจับเท็จ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของหมอปลาค่ะหมอปลาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกัน
หมอปลาบอกว่าก็ยังคาใจการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เรื่องลำดับเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ของลุงพลนะคะ
เพราะก่อนที่น้องชมพู่จะเป็นข่าวจะเป็นคดีเนี่ยมันมีอยู่คนคนนึง
เป็นสายเลือดของน้องชมพู่โพสต์เฟซบุ๊กตามหาน้องช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง
แต่ว่าไทม์ไลน์ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องชมพู่หายตัวไปตามเวลาที่น้องเปิดดูยูทูปอะนะ
ตามเวลาที่น้องสดิ้งพี่สาวเปิดคอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ยมันเวลามันมันแปลก
มันดูเอ๊ะช่วงเวลามันดูแล้วแปลกอยากให้เจ้าที่ไปตรวจสอบตรงนี้ให้หน่อย
จะได้สร้างความเป็นธรรมให้กับลุงพลเพิ่มด้วย
ซึ่งเขาโพสต์ว่าเด็กหายเวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นโพสต์ตามหาบุคคลหายนะครับซึ่งยังไม่เกี่ยวข้องกับคดีไง
แต่มาถึงเวลามันมันมีการเปลี่ยนไทม์ไลน์อันนี้ผมไม่เข้าใจว่า
ชุดสืบสวนเนี้ย เอาอะไร ผมเข้าใจว่าดูจากเอ่อ
อะไรนะดูยูทูปใช่ไหมแต่ไม่มีคนโพสต์ก่อนนั้นนะครับ
อยากให้ชุดสืบสวนไปถามคนที่โพสต์นั้นด้วย
เพราะคนที่โพสต์ก็คือการโพสต์ตามหาคนหาย
ซึ่งตรงนั้นเวลามันน่าจะชัดเจน เพราะตอนนั้นยังไม่เป็นเรื่องของคดีเลยครับ
อันนี้คืออยากจะฝากครับไอ้คนโพสต์ก็คือคนในสายเลือดเขาอะ
ซึ่งอันนั้นมันไม่มีผลอะไรกับคนข้างนอกโพสต์ด้วยใช่ไหม
โพสต์ตามหาเด็กหายเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงแต่พอถึงเวลาวันนั้นชุดสืบบอกว่า
มันเปลี่ยนเวลาอีกอะมันมันยังไม่ตายกันมันเป็นผีไปแล้วหลอกกันซะแล้วอะ ทีนี้ค่ะ
ทางด้านของทนายกฤษดานะคะทนายโนบินะคะก็พาลุงพลไปแจ้งความ
นี่คนนี้ใครน่าคุ้นนี่ค่ะมาด้วยค่ะ
คือเธอไปแจ้งความเอาผิดคนโพสต์หมินประมาทเธอพอดี

แล้วบังเอิญไปเจอพอดีลุงพลกำลังเดินเข้าไปพอดีนี่นี่ไง
คนก็สงสัยไงว่าเอ๊ะสสปรินามาทำอะไร
ทำไมมาปะกับลุงพลพอดี คุณปรินาก็เลยเขาคนละคดีเขา
งั้น เดี๋ยวถอยก่อนก็ได้ คนละคดีกัน ใช่ใช่ค่ะ

เนี่ยค่ะแต่มันก็จะมีภาพช็อตเนี้ยที่

อ่า อืมก็ว่ากันไปฮะเรื่องของคดีความต่างต่าง ใช่